เอาล่ะข่าวนี้มันบังเอิญบังเอิญมันให้มันอยู่ที่ผมอ่านพอดีเลย
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนคุณบุ๊คคุณปุ้ยคุณผู้ชมฮะ
เป็นเรื่องของคนที่นับถือศาสนาอิสลามหรือชาวมุสลิมนี่แหละ
พี่น้องสองคนชื่อนามสกุลเป็นชาวมุสลิมนะอยู่สตูน
ยิงกันครับเพราะอะไรรู้ไหม
พี่เอาหมูมาแช่ตู้เย็น
เราก็รู้เรื่องของหมูนะกับชาวมุสลิมนะ
แต่ไม่รู้ว่าทำไมนะไม่รู้ว่าทำไมถึงเอามาแช่
น้องไม่พอใจสิครับท้าทายกันยิงกันนะครับ
คือพี่เนี่ยยิงขู่แต่น้องเนี่ยยิงจริงพี่บาดเจ็บสาหัสเลยครับ

ตำรวจสพทุ่งว่าสตูนครับเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
บ้านเลขที่ สามสิบสามทับหนึ่ง หมู่เก้าตะบนทุ่งว่า
พบว่าข้างบ้านนะครับตู้เย็นถูกโยนออกมาทิ้งไว้ข้างบ้าน
ข้าวของกระจัดกระจายเละเทะเลยนี่ตู้เย็นล้มอยู่เนี่ย

ห่างจากบ้านไปประมาณสามสิบเมตรไปเจอกองเลือดหลายกองเลยครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บคือนายสมาแลเบนบริสอายุสามสิบสี่ปี
เป็นพี่ชายครับถูกยิงด้วยปืนลูกซอง
เข้าที่ชายโครงซ้ายหน้าท้องแล้วขมับด้วยนะ
นัดครับบาดเจ็บสาหัสสิครับถูกนำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว
ซึ่งเป็นน้องชายหนีไปหลังยิงเสร็จ
สาเหตุที่พี่กับน้องยิงกันครั้งนี้เนื่องจากนายสมแลเนี่ยนะฮะ
พี่เนี่ยเอาเนื้อหมูมาแช่ตู้เย็นครับ ทำให้นายต่อเร็บเนี่ยนะครับ
น้องชายไม่พอใจต่อว่ากันสิทะเลาะวิวาดกัน
คุณผู้ชมก็คงจะนึกภาพออกนะฮะพี่ชายบอกว่างั้นมายิงกันดีกว่า
พี่ชายเอาปืนคาบินออกมายิงขู่สองนัดเปรี้ยง
แต่น้องชายใช้ปืนลูกซองยิงจริงครับ ยิงจริงพี่เจ็บสาหัสเลย
แล้วก็ก่อนหนีเนี่ยนะหยิบปืนคาบินของพี่ชายหนีไปด้วย
ในข่าวไม่ได้บอกครับเมื่อกี้ผมก็พยายามสืบหาข้อมูล
สอบหาข้อมูลว่า ทำไมทำไมล่ะพี่ถึงเอาหมูมาแช่ในตู้เย็น
ก็ไม่มีครับพยายามสืบหาเสาะหาแล้วไม่มีข้อที่จริงปรากฏ
เดี๋ยวคงต้องรอคนเจ็บนะฮะหายเจ็บกับคนหนีเนี่ย
ถ้าเจอตัวก็ต้องมาถามดูกันว่าทำไมถึงทำแบบนี้
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น นะฮะก็ละเอียดอ่อนจริงๆนะข่าวนี้นะ ครับใช่ค่ะ